ส่วนครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะในพื้นที่ชนบุรีค่ะ
พาลูกชายลูกชายเนี่ยอายุสิบหกสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
ไปพบกับสมาชิกสภาจังหวัดชนบุรีบอกว่า
พาผมไปที่สถานีตำรวจหน่อยไปติดตามความคืบหน้า
เพราะว่าลูกชายของผมเนี่ยถูกกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นทหาร
อุ้มไปรุมกระทืบค่ะสภาพบาดเจ็บทั้งร่างกาย
มีแผลชะกันหนักโดยเฉพาะที่บริเวณศีรษะเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่แล้ว
แล้วก็ไปแจ้งความแล้ววันพฤหัสสบดี
นับจนถึงวันนี้มันยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะ
นายสมโพนมะอะอุสมาชิกสภาจังหวัดชนบุรี
ก็พาครอบครัวของนายชาคริสชนสุนทรนะคะ
พร้อมทั้งลูกชายอายุสิบหกปีเท่านั้นเองค่ะ
ไปพบกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีนะคะ
บอกขอความเป็นธรรมหน่อยแจ้งความไว้แล้วว่าลูกชายถูกรุมกระทืบ
ตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ทำไมเรื่องมันเงียบค่ะ
ส่วนเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะช่วงค่ำสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ลูกชายของครอบครัวนี้ค่ะที่บอกว่าอายุสิบหกปี
เขาไปกับแฟนสาวไปจอดรถจักรยานยนต์อยู่แถวพื้นที่หมู่
เป็นพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านกรุงไทยตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
ไปกับแฟนสาวนะคะและหลังจากนั้นมีอีกกลุ่มผู้ชายค่ะ
มากันประมาณยี่สิบ ยี่สิบคนขี่รถจักรยานยนต์มาประมาณสิบคัน
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นทหารมารุมทำร้าย ลูกชายอายุสิบหกปี
ดึงตัวลูกชายเขาเนี่ยไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
แล้วแถมบอก ไปโทรหาเพื่อนให้เพื่อนมารับ
พอเพื่อนมารับก็รุมทำร้ายเพื่อนอีกจนเพื่อนเนี่ยหัวแตกหลังจากนั้นปล่อยทุกคนกลับบ้านแต่ก่อนปล่อยค่ะขู่ด้วยอย่าไปแจ้งตำรวจนะถ้าไป
แจ้งนะจะดักยิงให้ตายเลย เอาพาคุณผู้ชมไปดูบาดแผลของน้องอายุสิบหกปีที่ถูกรุมทำร้ายหน่อยเนี่ยนะคะเนี่ย
สภาพชื่อว่านายชายชนนะคะ ตามหัวเนี่ยมีรอยแผลแตกเต็มไปหมด
ใบหน้าก็มีรอยแผลบวมช้ำตามตัวก็มีรอยบวมช้ำ
แม่บอกว่าโอ้โหทำไมทำกันขนาดนี้ลูกเหมือนไม่มีทางสู้เลย

วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยมันมีคนมีสีไหมฮะลูกของคนมีสีไหม มีนะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรฮะเป็นทหารหรือเป็นอะไรฮะ เป็นพวกทหารนะคะ รับราชการกันค่ะ
ตอนนี้เราก็กลัวคดีจะเงียบไหม นักการเมืองท้องถิ่นได้ปะ มีนักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะ
เห็นเขาอ้างนะ เห็นเห็นเด็กๆอีกกลุ่มมันว่างั้น
วันนี้แม่แม่เห็นการลูกแล้วบาดเจ็บรู้สึกเป็นไงบ้างครับ?
รับไม่ได้ค่ะเพราะว่าลูกเราไม่ได้ไปตีต่อยอะไร
ลุมอย่างเดียวอะพอไปเจอก็โดนกระทืบอย่างเดียวเลย
โดนเตะแต่ที่หัวอย่างเดียวรับไม่ได้
ถามพ่อว่าลูกชายเนี่ยเคยมีปัญหากับใครไหม
พ่อบอกว่าเมื่อปีหกสามลูกชายเนี่ยเคยไปมีปัญหากับครูคนหนึ่ง
ถึงขั้นด่ากันแล้วก็ให้ของลับกันคาดว่าครูผูกใจเจ็บ
แล้วก็ส่งใครบางคนมาสั่งสอนลูกชาย
พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ